มาดูสีสันกันต่อของวงการลูกทุ่งกันบ้างค่ะ
น้องกระต่ายพันนิพานั่นเองนะตอนนี้แน่นอนรู้กันอยู่เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้ว
แต่ยังคงความสวยความน่ารักเอาไว้อยู่นะ
ที่ผ่านมาเนี่ยภาพจำของน้องกระต่ายคือคาแรคเตอร์คือสาววัยรุ่นผมสั้นประมาณเลย
คือน้องกระต่ายก็มีการเปลี่ยนแปลงสไตล์การแต่งตัวออกไปแต่ผมเนี่ยยังทรงเดิม
ทรงผมบ๊อบแบบนี้นะฮะหลายคนบอกก็ทรงนี้น้องทำแล้วมันหน้าเด็กไงนะฮะ
ผมบ๊อบน่ารักแบบนี้เลยเอาจริงแฟนคลับเขาบอกว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมกระต่าย
ถ้าเกิดว่าเราเห็นน้องกระต่ายในลุคอื่นบ้างแบบผมยาวอะไรอย่างนี้นะคะ
อยากจะเห็นงานนี้น้องกระต่ายเขาจัดให้ค่ะสะบัดมาเป็นสาวผมยาวซะหน่อย
จะสวยเซ็กซี่หวานหรืออะไรยังไงไปดูกันค่ะ
นี้นะคะกระต่ายก็จะมาทำตามคำขอของทุกๆคนที่ขอกันเข้ามานะคะว่า
อยากเห็นกระต่ายในลุคที่ผมยาวนะคะ

มันเจอวะ ถ้าแบบเอา ไปข้างหลังหมดมันก็จะแบบ อืม เคียงข้างยังไม่มี ใคร จับจองหัวใจหนูว่างถ้าพี่ก็ว่างอยากเดินข้างๆอยากให้พี่ได้จับจองว่าโอ ว่าโอ ว่าโอ เดินละเดินละเดินละเดินละอายเด้อโอ้โอ โอ้โอ แต่ว่ามะเขือ เทศอะไรข้างในอะ
ได้อยู่เด้อสวยอยู่เด้อนะคะ
พอมีผมยาวมาปะปะตรงไหล่อะไรอย่างนี้นะฮะ
แอบแซวนิดนึงบอกว่าเป้ยไหลเป้ยหลัง
ดูแล้วน้องกระต่ายก็ดูน่าเปลี่ยนไปเหมือนกันดูเป็นสาวมากขึ้น
แล้วเอาจริงคือน้องกระต่ายเนี่ยน่าจะเอาอยู่ทุกทรงเหมือนกัน
แกะสองข้างปล่อยยาวสลวยก็ได้หมดเลยนะฮะ
เอาเป็นว่าถ้าใครติดใจลุคนี้ของน้องกระต่ายลองแบบว่าอ้อนขอน้องเขาหน่อย
ใช่ลุคไหนก็เอาอยู่นะสาวน้อยคนนี้นะจ๊ะ